ทีนี้อันนี้มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่

มูลค่าความเสียหายที่โดนหลอกไปเนี่ยยี่สิบสองล้านบาท

บอกว่าเธอมีสิทธิ์ได้รับโคต้า
จากสมาคมคนพิการจังหวัดนนทบุรีครับ
รับลอตเตอรี่มาในราคาที่ถูก

คุณไม่ต้องเดินขายเดี๋ยวจะมียี่ปั๊วมารับไป

มันสบายขนาดนั้นเลยเหรอมันสบายขนาดนั้นเลยอะค่ะ
หลอกให้ชาวบ้านร่วมลงทุนตอนนี้
ชาวบ้านเขารู้แล้วนะคะว่าเขาโดนหลอก

ญาติพี่น้องของสาวพิการก็โดนหลอกค่ะคุณคะ
ที่สุดแล้วก็เลยกลายเป็นภาพนี้แหละค่ะ
เหยื่อที่ตกเป็นผู้โดนหลอกเนี่ยนะคะ

ตำบลหนองแดงอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ
รวมตัวกันแบบนี้นำหลักฐานต่าง
ทั้งเรื่องของสลิปการโอนเงินให้สาวพิการรายนี้
ข้อความที่คุยกันผ่านแชทแอปพลิเคชันไลน์
ที่ถูกนางแดงเป็นสาวพิการขาแตกกำเนิด
หลอกให้ร่วมลงทุนโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาปรึกษาหารือกับนายสมพรพุทธเสน

หนึ่งในคนที่ตกเป็นผู้เสียหาย
ชื่อว่านายภูวดลระลีอายุสามสิบหกปีเล่าบอกว่า

ว่าสาวพิการรายนี้สามารถรับโคต้า
จากสลากกินแบ่งรัฐบาลสมาคมคนพิการจังหวัดนนทบุรีได้
โดยลงทุนสลากหนึ่งเล่มจะได้รับเงินปันผลร้อยละสิบ

จะมีคนมารับไปขายอีกทอดหนึ่งก็ลักษณะเป็นยี่ปั๊วเนี่ยนะคะ
ตัวเองบอกว่ามันสบายแบบนี้ก็เลยสนใจ
ตัดสินใจเข้าไปสอบถามกับข้อมูลกับสาวพิการรายนี้
ตอนแรกเริ่มลงทุนไปห้าสิบเล่ม
เป็นเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่นสองพัน บาท
ลงทุนตั้งแต่งวด สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนแรกได้รับเงินปันผลจริงนะ
แต่พอชาวบ้านมาร่วมลงทุนมากขึ้น

ระยะหลังสาวพิการรายนี้เริ่มไม่จ่ายเงินปันผล
อ้างเหตุผลต่างนานาค่ะ
พอไปสอบถามว่าเมื่อไหร่จะได้เงิน
บ่ายเบียงขาเจ็บบ้างไปผ่าตัดขาบ้าง
ตอนนี้มีคนที่ตกเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาท
หลังจากนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยก็คือ
รวบรวมพยานหลักฐานที่เจ้าทุกข์เขาเอามามอบให้
รวบรวมไปแจ้งความกับตำรวจสภ.สีชมพูในท้องที่
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เรื่องต่างไม่คืบหน้า
เดี๋ยวจะเดินทางมาร้องกับกองปราบ
เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับ
พี่สาวของหญิงพิการรายนี้
ชื่อว่านางอนงบรรดาศักดิ์อายุห้าสิบเก้าปี
คุณอนงบอกว่าเฮ้ยจริงแล้วคนในครอบครัวก็รับรู้นะ
เพราะคนในครอบครัวก็ถูกโกงเช่นเดียวกัน

น้องสาวได้เชิญได้ชวนพี่ๆน้องๆเนี่ย
ร่วมลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในราคาเล่มละ เจ็ดพัน กับสี่สิบ บาท
ระบุบอกว่าจะได้รับเงินปันผลเดือนละสองครั้ง

คนในครอบครัวเชื่อค่ะเอาเงินเนี่ยไปร่วมลงทุนกว่าสองล้านบาท คุณอนงเล่าต่อนะคะบอกว่าที่ผ่านมา ครับ

มาชะงักงานเมื่อสักประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อน
สอบถามไปยังน้องสาวที่ขาพิการ
ได้รับคำตอบบอกว่าเงินหมดไม่มีเงินจ่ายแล้ว
แต่นิ่งเฉยไม่ยอมหาเงินมาจ่ายให้
จนชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องในบ้านเนี่ย
เขาก็รู้กันสุดท้ายก็เลยรวมกันไปแจ้งความแบบนี้ค่ะ